คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของน้องหมากันหน่อย
อย่างเช่นไปติดตามท่อติดตามอะไร
หมาตัวนี้ติดอยู่คล้ายกับเหมือนมันอยู่ในท่อ
แล้วท่อมันค่อนข้างแคบเขาออกไม่ได้

เดี๋ยวลองดูหน่อยเฮ้ยมันสภาพเป็นแบบไหนทำไมถึงติดอยู่ได้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์

เขากำลังใช้สว่านเจาะฝาท่อระบายน้ำ

เขาใช้ไฟฉายไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปก่อน
ก็เข้าไปเห็นแล้วอุ้ยนี่นี่ดูสิ

แต่ท่อมันมีขนาดสิบสองนิ้ว

นะท่อนี้อยู่ข้างห้องน้ำนะคะวัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่งตำบลคลองสวนพลูค่ะ แล้วดูสิคือแบบต้องเจาะกันแบบนี้แล้วเอาพัดลมมาเปิดให้มันมีอากาศด้วยนะข้างใต้

ก็คือมันเล็กแหละแต่จริงมันเข้าไปยังไง
นี่สินะทีนี้พอใช้สว่านเจาะ

เขาเปลี่ยนแผนนะเขาไปยืมเครื่องมือช่างก่อสร้าง

กว่าจะเลาะไอ้พื้นปูนมันออกมาได้
มันก็ต้องใช้เวลานานเป็นสิบชั่วโมง

ก็มีสุนัขอีกหนึ่งตัวมาวนเวียนใกล้นะ
เหมือนกับรอเนี่ยรอเพื่อนแหละให้เพื่อนขึ้น
มาจากท่อจนห้าทุ่มค่ะเจ้าหน้าที่ขุดจนเจอท่อแล้วใช้สว่านเจาะท่อเปิดอีกเพื่อให้ท่อมันกว้างขึ้นแล้วเอาเจ้าเตี้ยเนี่ยโอ้ออกมาได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางเสียงดีใจนะของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ช่วยกันเป็นสิบชั่วโมง
แต่มันสภาพอิดโรยมาก

คุณอนุพงศรีศุกร์เล่าแบบนี้
ก่อนเที่ยงได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามีน้องหมาติดอยู่ในท่อระบายน้ำ

แล้วนะ คือพี่กู้ภัยบอกอะ คือเขาได้รับแจ้งว่ามีสุนัขติดอยู่ในท่อระบายน้ำเขาคิดว่าท่อเล็กๆ มาตรวจสอบหูทั้งลึกและยาว ค่ะ
คะ แล้วเขาบอกว่าน้องหมาน่ะมีอาการเหมือนกับคือมันดีใจแหละที่มีคนมาช่วยมันนะคะเขาพยายามเรียกมันอยู่ตลอดกู้ภัยพาไปดูจุดปากท่อที่เจ้าเตี้ยตกลงไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงพี่กู้ภัยหน่อย
พี่เขาเล่ายังไงนางแก้วนะคะ

เขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมานี่แหละคนก็มาทำบุญกันเยอะค่ะ
เจ้าเตี้ยเนี่ยเขาบอกว่าจริงคือมันก็เป็นหมาที่แก่แล้ว
ตามันเป็นต้อด้วยมันมองไม่เห็นมันก็หายตัวไป
เธอก็ออกตามหาตลอดเพราะจริงปกติต้องเห็น
เช้าเมื่อวานเอ๊ะทำไมมันมีเสียงออกมาจากท่อ
ก็คิดว่าใช่แน่ๆเลยแล้วเธอบอกว่าสาเหตุที่เจ้าเตี้ยตกลงไปในท่อ
คาดว่าคนมาเยอะมันคงเดินหลบคนที่มาทำบุญและดันพลัดตกลงไปในท่อ
ซึ่งมันไม่มีฝาปิดนั่นแหละนะคะทีนี้ทางด้านช่างรับเหมานะคะ
ที่อยู่ไซส์งานก่อสร้างใกล้กับวัดที่เขาไปยืมเครื่องมือกันมาน่ะ
กฤษณะนะก็เล่าบอกแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่มาขอยืมเครื่องมือ
จะมาช่วยน้องหมาติดท่อตัวเองอะดีใจเลยแหละ
ยินดีให้ให้ยืมแน่นอนนะคะตัวเขาเองเขาเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้ว
พอช่วยออกมาได้ก็ดีใจกันทั่วหน้าแล้วค่ะ
หลังจากช่วยเจ้าเตี้ยสำเร็จนะคะแต่แน่นอนว่ามันมีพื้นใช่ไหมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ว่าเขาต้องไปขุดไอ้ปูนมันขึ้นมาเปิดออกมาหมดเลย
มันก็เกิดความเสียหายตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีการ
รวบรวมเงินเพื่อไปซ่อมแซมสถานที่ให้อยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมแล้ว
ขอบคุณพี่ทุกคนเลยนะคะ
ช่วยเจ้าเตี้ยไว้ได้พอมันขึ้นมาได้มันกระดิกหางดีใจเลยเนอะ